ไม่ว่าจะเป็นพี่ท็อปพี่ไทยไปช่วยเหลือค่ะ

โดยเฉพาะวงการเพลงเนี่ยช่วยเหลือมาตลอดนะคะ

หรือว่าพี่โต้ชีลิกของเราเนี่ยแหละค่ะคือ
พี่เขาเคยอยู่วงพลอยมาด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ

ติ๊กชีโร่นะคะเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ของเรานะคะว่าเตรียมเข้าไปเยี่ยม

อย่างที่หลายคนทราบนะคะ
ตอนนี้พี่มืดไข่มุกเนี่ยเขาล้มป่วยหลายโรครุมเล้าค่ะ

ซึ่งทำให้คนที่ทราบข่าวพากันตกออกตกใจ

วันนั้นเห็นภาพที่มีทีมงานไปเยี่ยมน้อง

จริงนะคะซึ่งพี่ติ๊กชิโร่ยังบอกด้วยนะคะว่า

ได้ช่วยเหลือมาตลอดหลายครั้งด้วยกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตระดมทุน
ช่วยเหลือทั้งครอบครัวและที่ผ่านมานะคะ

ใช่ไหมครับอย่างตอนที่อยู่ บนเวที
เดี๋ยวผมต้องถามจิ๊บอีกหนึ่งครั้ง
เพราะตอนนั้นบอกว่าชิปจะ ชิปรอดอนะฮะ
ตอนนี้เขาอยู่สวิสเตอร์แลนด์ไม่แน่ใจว่ากลับมาหรือยัง

ว่าจะลองดูซิว่าจะทำอะไรกันได้บ้าง
ช่วยกันมาหลายครั้งแล้วจัดคอนเสิร์ตช่วยกัน

ผมก็ติดต่อกับลูกเขาตลอดนะฮะ

ว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้าง ค่ะน้องไตเติ้ลก็คือลูกชายของพี่มืดนั่นเองนะคะ ก็ส่งกำลังใจค่ะ เพราะว่ากำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดทุกเรื่องเลยเนาะ